มีความเดือดร้อนมีน้ำท่วมมามีหลายคนในแวดวงบันเทิง
เป็นกำลังสำคัญเลยนะคะที่ลงพื้นที่ไปช่วยชาวบ้านรวดเร็วมาก
บางทีเร็วกว่าหน่วยงานอีกนะคะอย่างคุณเนี่ยคุณไทยนะคะ
คุณเอกพันธ์อย่างเงี้ยนะคะคุณบินอย่างเงี้ยน่ะโอ้โห
ลุยน้ำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยกันเลยที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา
ซึ่งก็มีน้ำท่วมสูงกว่าสองเมตรชาวบ้านอพยพขึ้นไปอยู่ชั้นสองค่ะ
ครั้งนี้นะคะคุณบินก็หอบเงินไปแจกอีกคนละห้าร้อยบาท
แล้วก็นั่งเรือนำทีมมูลนิธิร่วมกตัญญูนำถุงยางชีพไปให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมถึงที่บ้านเลย
ยืนยันคำเดิมว่าไม่ขอเปิดรับบริจาคนะคะ
ไม่อยากให้เกิดสังคมดราม่าขึ้นค่ะ
ครัวเรือนละห้าร้อยบาท อ่าโอเคครับ หนึ่งถุง
หนักนะ แมสมีไหม แมส
ตัวเองมีกินแล้วใช่ไหม
โอเคครับ ไม่ได้ขายไม่อ้าวห้าร้อยบาทโอเค
ขอบคุณหลายให้มั่งให้ร่ำให้รวยแต่นายเอ้ย
จากที่พิมายนครราชศรีมาแล้วเนี่ย
ทีมคุณไทยเอกพันธ์ก็แยกไปด้วยนะคะไปช่วยชาวบ้านที่อำเภอบางบาน
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยน้ำท่วมคราวนี้ก็ไม่รอดเหมือนเดิมอะค่ะ
เท่าผู้แก่ก็เดือดร้อนแม้ชาวบ้านมีบ้านเรือนอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
เตรียมรับมือไว้แล้วโดยการย้ายของขึ้นที่สูง
แต่ปีนี้เขาก็บอกว่าน้ำมันท่วมหนักนะคะและท่วมขังด้วย
น้ำมันเลยเป็นสีขุ่นขุ่นสัตว์เลื้อยคลานนี่โอ้โห
หนีน้ำกันให้เต็มไปหมดอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะอันนี้โอ้โห
สภาพบ้านนะคะคือขนของก็ยังไม่รอดนะคะน้ำก็ท่วมขัง
และยังมีรังไส้เดือนตัวใหญ่หนีน้ำขึ้นมาอยู่ตามโครนตมยั้วเยี้ยด้วยเนี่ย
เนี่ย เนี่ยค่ะรังไส้เดือน โอ้โหเยอะแยะไปหมด
จากการสอบถามล่าสุดวันนี้คุณไทยนะคะก็ได้รับแจ้งว่ามีน้ำท่วมหนักจุดใหม่ค่ะ
ที่อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีด้วยและมีผู้ป่วยติดเตียงต้องการความช่วยเหลือ
ทันทีที่ทราบข่าวคุณไทยก็เลยนำทีมข้าวของลงไปช่วยโดยด่วน
และก็จะต้องเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดสระบุรีต่อด้วย
อีกหนึ่งคนดังนะคะคุณเล็กฝันเด่น
ทีมกู้ภัยใจถึงใจคนไทยไม่ทิ้งกัน
ตอนนี้เอาทีมมาช่วยที่อำเภอปักเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนี้
ค่ะเพราะว่าสถานการณ์น้ำดูว่าจะหนักหน่วงขึ้น คุณเล็กฝันเด่นแจ้งให้ทีมข่าวทราบนะคะ
ว่าจากการคาดการณ์หลังสิบสองตุลาคมที่มีพายุเข้ามาเนี่ย
น้ำในจุดที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีจะท่วมสูงมากกว่านี้แน่นอนค่ะ ระวังลื่นนะ
มีนางเอกดังนะคะคุณขวัญอุสามณี
คนนี้ก็ลงเรือไปค่ะไปช่วยน้ำท่วมที่จังหวัดสุโขทัย
เช่นเดียวกับผู้จัดสายบุญกบประภัสรา พาพระเอกโหนธนากรแล้วก็นุกสุธิดาลุยน้ำท่วม
ไปมอบถุงยางชีพให้กับพี่น้องชาวปฐุมธานีนะคะ นอกจากจะลงพื้นที่ไปช่วยเหลือ
ก็มีคนบันเทิงที่เป็นคนได้รับผลกระทบเองนะคะอย่างเช่นแม่ขวัญจิตศรีประจัน
ศิลปินแห่งชาติที่น้ำท่วมบ้านที่สุพรรณตอนนี้น้ำลดลงบ้างแล้ว
แต่ก็ยังต้องสัญจรไปมาด้วยเรือค่ะ ส่วนที่จังหวัดชัยภูมิบ้านเกิดดาราสาวเมบัณฑิตานะคะ
ถนนถูกตัดขาดชาวบ้านเขาก็เดินทางกันไม่ได้
แต่ว่าที่หนักจนน่าตกใจเลยเนี่ยเขาบอกว่าเป็นบ้านของพระเอกดังค่ะ
มิคทองระยะอยู่ที่สระบุรี
หนุ่มมิกโพสต์ลงโซเชียลนะคะบอกว่าตอนนี้น้ำท่วมหนักมาก
เขาเองก็ตกใจต้องให้แม่รีบขนของขึ้นที่สูง
ส่วนตัวเนี่ยห่วงคนที่บ้านมากได้แต่วีดีโอคอลหา
ใจก็อยากให้แม่ออกมาทบุรีนี้ล่ะ
กล่อมยังไงยังไงแม่ก็ไม่ออกนะคะแม่บอกขอเฝ้าน้ำท่วมที่บ้าน
ใช้เรือเป็นภาษณะหลักไปก่อนนะคะไปฟังหน่อยค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นห่วงคุณแม่ครับแล้วก็พยายามแบบ โทรไปทุกครั้งที่โทรไป
ก็พยายามถามแม่ทุกครั้งเลยครับว่าแบบแม่จะมาแบบอยู่กรุงเทพไหม
หรือว่า ออกมาจากบ้านไหมอะไรอย่างนี้นะครับ
แต่ว่าคุณแม่ก็เสียงแข็งเลยครับ ว่าว่าจะอยู่ที่บ้านนะฮะ
ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับผมที่ส่งมานะครับ
ก็อยากจะฝากถึงอีกหลายคนเหมือนกันนะครับผม

ให้แบบดูแลสุขภาพกันนะครับผม
แล้วก็ขอให้มันผ่านไปให้ไวที่สุดนะครับผม
ได้รับผลกระทบกันทั่วหน้า
คือคนเท่าคนแก่เนี่ยเขาจะห่วงบ้าน
ต่อให้เกิดน้ำท่วมยังไงลูกหลานบอกให้ออกไปเขาก็ไม่ออก
คือเขาก็อยากจะอยู่เฝ้าดูแลบ้านเขาด้วยนะ